ไปทานก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่า
ไหนก็พูดถึงเรื่องของเกาเหลากันแล้วนะ
คุณผู้ชมนะเอาล่ะเดี๋ยวจะพาไปก่อนว่าอยู่ที่จังหวัดอะไร
โอ้ยไม่ใกล้ไม่ไกลบ้านผมเองพิศนุโลก
ไปอีกแล้วแล้วทำไมไม่พาไปกินตั้งแต่แรก

แต่ว่าร้านนี้เขาบอกว่าอยู่มานานแล้วตั้งแต่สมัยสงครามโลก

ไปไหนคะไปไหน?

ดิฉันคิดถึงอาหารไทยแบบนี้มาก
แต่ว่าคนแถวนั้นเขาตั้งชื่อให้ใหม่
ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวสงครามโลก
ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามกัน ไม่ใช่เขาขายมานานสามรุ่น ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนู่น โอ้โหตั้งแต่ สมัย โกโบริกับอังสุมาลินอะ นานแล้วเอาไปถามคนนี้ครับคุณป ต้องหลบระเบิดเหรอ อ๋ อโหเก่าแก่เนาะ ใช่ตอนตีขิมอะ อืม นานขนาดนั้น
ตะเพียนจันแจ้งเจ้าของร้านวัยห้าสิบเอ็ดปีแล้วนะบอกว่าเป็นลูกคนสุดท้องได้รับช่วงดูแลร้าน
ก๋วยเตี๋ยวสืบทอดมาจากคุณแม่ก็คือคุณยายบุญส่งจันแจ้งอายุเก้าสิบเอ็ดปี

แคปหมูน้ำมันหมูกากหมู

เตี๋ยวไทยหรือว่าก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเนี่ย
จะขาดไม่ได้เลยกากหมูที่ต้องใส่ลงไปในเส้น
ถ้าเป็นแบบแห้งเนี่ยมันจะได้แบบเส้นมันไม่เหนียวไม่ติดกันนั่นเอง

เขาบอกว่าร้านนี้เขาขายกันมานาน

ความอร่อยร้านนี้สุดยอดเลย
เพราะลูกค้าไปกันแน่นเอียดเลยทีเดียว

หน่อยแล้วกันในพื้นที่หมู่สามบ้านวัดตาน
ไปฟังเสียงเจ้าของร้านการันตีถึงความอร่อยหน่อย
เมื่อก่อนก็แม่ขายกับพี่สาวคนโตอะค่ะตอนนี้พี่สาวคนโตก็แต่งงานไปแล้ว
ก็มาขายกับหนูคนเล็กคนสุดท้องก็มาขายกับแม่สองคน
พอดีแม่เขาแก่ไปแล้วแก่เลยก็ตอนนี้ขายคนเดียวอะค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไทย เอ่อแล้วเปิดมากี่ปีแล้วครับ
เปิดมามันสามรุ่นแล้วค่ะเมื่อก่อนพี่สาวตอนนี้พี่สาวคนโตอายุหกสิบหกแล้วค่ะ
เขาก็นั่นไปแล้วมาเริ่มขายกับหนูได้เกือบเกือบยี่สิบปีแล้วค่ะ นี่ไงล่ะ
เขาบอกว่าขายมานานแล้วแล้วที่สำคัญคุณผู้ชมครับ
ร้านนี้ไม่ได้เด็ดที่ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวนะ ที่มันสำคัญจริงๆก็คือน้ำซุป หวานกระดูกหมูแบบธรรมชาติ
เป็นสูตรเฉพาะสืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นคุณยายแล้ว ส่วนเนื้อหมูที่ใช้นะครับ ค่ะ
เป็นหมูแดงใส่เครื่องเทศที่ทำให้มีกลิ่นหอมและเนื้อนุ่ม
เรียกได้ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวไทยแสนอร่อยแบบโบราณขายในราคาไม่แพงด้วย
ผมบอกเลยเพราะว่ามันถูกกว่าทั่วไป ชามละสามสิบบาท เท่าไหร่คะ
นั่นคือแบบธรรมดานะปกติเนี่ยถ้าจะไปทานก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
อาจจะสักประมาณสี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ แต่ถ้าร้านนี้ธรรมดา สามสิบ ค่ะ
พิเศษสี่สิบบาทครับ โอ้โหขอพิเศษเลยสองชามตอนนี้ โอ้โห
ดูสิ เอาจริงนะอาหารไทยบ้านเราเนี่ยมันอร่อยที่สุดแล้วนะ แทบจะล้นชามออกมา
มีหลากหลายด้วยนะดิฉันหิวก๋วยเตี๋ยว
พูดแบบนี้แสดงว่าตอนไปทานอาหารญี่ปุ่นที่ประเทศญี่ปุ่น

เมื่อวานดิฉันแบบกินเยอะมากตอนกลับมา
แถวไหนมีนะคะพิศนุโลก ที่พิศนุโลก

ราคาอย่างที่บอก สามสิบ ธรรมดา สี่สิบ แบบพิเศษแล้วก็อร่อยมาก

ไปเนี่ยนะต้องดูวันเวลาให้ดี
ไปบางวันแล้วเขาปิดนะเขาปิด

นั่นก็คือวันอาทิตย์และวันจันทร์

วันนี้วันพระฤหัสบดีไปได้นะจ๊ะ
ที่ไปไม่ได้ย้ำกันอีกทีคือวันอาทิตย์และวันจันทร์
แล้วก็เปิดบริการตั้งแต่สิบโมงเช้าเป็นต้นไป
จนกว่าของจะหมดหมดปุ๊บปิดร้านปั๊บ

งั้นไปพรุ่งนี้เลยคุณพาไปหน่อยเร็ว ไปไปไปเดี๋ยวไป พรุ่ง นี้เรายัง ไปไม่ได้เรามีภารกิจต้องไปโรงพยาบาลศิริราช เอาใจน้องใบตองหน่อยนะ อยาก กินอาหาร ไทย เอา
ไปตรวจเหรอเป็นอะไร เอ้า ไม่ได้ป่วย ไปศิริราชหรือไปที่ไหน ศิริราชนะ ไปโรงพยาบาลศิริราชนี่แหละ ไปแจกหนังสือพิมพ์ พรุ่งนี้ไม่ได้ต้องไปโรงพยาบาลตกใจเป็นอะไร ไม่ได้
ไปตรวจร่างกายไม่ได้ป่วยแต่อย่างใดแต่เราไปทำความดีถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้ากัน ไปทำกิจกรรมดีในกลุ่มของไทยรัฐกรุ๊ปนี่นะ